ออนไลน์เขาแห่แชร์ภาพถนนเนี่ยที่อำนาจเจริญ

บอกว่าโอ้โหเนี่ยถนนมีคุณภาพได้มาตรฐานเป๊ะ

มันแตกเป็นเสี่ยงไปแล้วนี่มันหลุดมาทั้งแผน

แสดงว่ามันเหนียวมันเกาะกันมันทนดี

ในตำบลป่าก่ออำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจริง
ถนนหลุดเป็นแผ่นนี้ค่ะคุณเห็นไหม

ที่เขาบอกกันว่าตกลงนี่ถนนหรือกระดาษกันแน่คะ

ความหนาของมันสี่เซนติเมตรนะคุณ

ตรงตามมาตรฐานเป๊ะ
ตามแบบของถนนทางหลวงชนบทที่กำหนดไว้ทุกอย่าง

แล้วก็อย่างที่บอกค่ะเขาบอกเลยว่า
ไอ้การที่มันหลุดร่อนออกมาเป็นแผ่นใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะ
มันแสดงให้เห็นถึงคุณภาพการยึดติดของถนนเลยว่า

ถนนเส้นนี้จะผูกพังถูกกัดซ้อจนขาด
ซึ่งนายสมหมายกอดแก้วประหลัดอบจอำนาจเจริญเนี่ยทำหนังสือชี้แจง
แล้วก็ส่งทีมช่างเข้าไปปรับปรุงแก้ไข
จนสามารถสัญจรชั่วคราวได้แล้วค่ะ
แต่เรื่องการซ่อมอย่างถาวรระยะยาวต้องรองบก่อน

ทำไมมันถึงหลุดออกมาเป็นแผ่นเนี่ย มันหลุดเป็นแผ่นแสดงว่าคุณภาพมันดี
มากเลยครับเพราะน้ำมันแรง อ๋อแสดงว่าคือหมายว่าที่มันเป็นแผ่นก็คือหมาย

ภาพดีมากไงใช่ไหมถ้าเราไม่เข้า

เป็นถนนที่ไม่ได้ มันก็จะเป็นแตก มาตรฐาน

คือต้องบอกก่อนว่าถนนนี้มันไม่ได้หลุดทั้งสายนะคะ
จุดที่มันหลุดร่อนเนี่ยนะมันแค่สิบกว่าเมตร
ซึ่งตลอดทั้งสายเนี่ยสภาพยังคงดีอยู่แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ
คือถ้าพูดในประเด็นเรื่องของถนนถูกสร้างโดยได้มาตรฐาน

ร้าวเป็นเสี่ยงเป็นเศษเล็กเศษน้อยมันดีก็จริง

หลังจากที่ท่านออกมาให้สัมภาษณ์นะคะท่าน
ชาวเน็ตบอกว่าคือบางทีท่านอยู่เฉยเนี่ยนะ
ให้คนคาดเดาระดับสติปัญญาดูก็ได้

แต่ท่านก็ยืนยันไงมันได้มาตรฐานนะ
ทีนี้ก็ต้องซ่อมแซมกันต่อไปนะครับ